พร้อมกับข่าวสารในวงการบันเทิงเพียบเลย

ยังอยู่ที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่
จากกรณีที่มีคนทำร้ายร่างกายน้องเจมส์บอลนะคะนักศึกษาจังหวัดเชียงใหม่
ลูกนายทหารใหญ่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
แต้วนัทพรหนึ่งในนักแสดงที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เตรียมพร้อมที่จะไปให้ปากคำนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
ล่าสุดมีความคืบหน้าจากฝั่งของสาวมิวนิษฐาแล้ว
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับกรณีของนายอิสรานุวัฒน์วันคาวิสันหรือเจมส์บอล
ที่ถูกทำร้ายร่างกายภายในร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้ดาราดังที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นต้องเข้าให้ปากคำกับตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นอุ้มลักษณะแต้วนัทพรและหมากปริน
ด้านนางเอกสาวมิวนิษฐาที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เผยความคืบหน้าว่าเจ้าตัว
จะได้รับหมายเรียกให้เข้าไปสอบปากคำ
โดยนักแสดงสาวพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่
ส่วนจะบินไปพร้อมแต้วนัทพรหรือไม่นั้น
เจ้าตัวยังสรุปวันเวลาไม่ได้
จากเหตุการณ์นี้เจ้าตัวไม่ได้รู้สึกกังวลแต่อย่างใด
เพราะมั่นใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
กำลังเคลียร์คิวอยู่นะคะ ยังไม่แน่ใจแบบวันแบบแน่ๆค่ะ แต่ว่าก็คือจะไปให้เร็วที่สุดอะค่ะ ได้มารอบเดียวกับหมากเลยปะคะ มิวอะเพิ่งได้เมื่อวันวันสองวันก่อนเองค่ะ ก็ก็มีมีถามหมากบ้างค่ะว่าแบบเราแบบต้องไปยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ เราก็เครียดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็มองอีกแง่หนึ่งก็คือมันมันมันไม่ได้แบบว่า เกี่ยวข้องกับเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย

ว่าแบบเหมือนแบบมิวไปติดอยู่ในเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราก็บอกคุณแม่ว่ามันไม่มีอะไร
เดี๋ยวก็หายไปเองเราให้ความร่วมมือเต็มที่ค่ะ
ก็คือใครทำผิดก็ต้องรับผิดไป
สำหรับหนุ่มหมากเองก็ได้เข้าไปให้ปากคำที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ
เหลือแต่แต้วแล้วก็มิวนี่แหละสองสาวนี่แหละ
ไม่รู้ว่าจะไปพร้อมกันหรือเปล่านะคะ

แต้วบอกแต้วบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

ตำรวจช่วยเหลืออย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทย
เทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกต่อไป